คู่นึงละกันนะคะรถเมย์คนึงนิดค่ะแล้วก็พี่บอลสุเมธ
คู่นี้เขาแต่งงแต่งงานกันไปแล้วนะคะแต่ดูเหมือนว่าจะมีลุ้นเบบีแล้วนะ
เออไม่ใช่อะไรครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เร่งแล้ว
เมื่อไหร่จ๊ะเมื่อไหร่นี่เขาถามแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็แต่งงานกันมาสี่เดือนแล้วค่ะบ้านทั้งสองฝั่งเนี่ยนะ
ก็ถามว่าเมื่อร้ายเมื่อไหร่จะมีหลานให้แม่ได้อุ้มสักที
ล่าสุดพิธีกรสาวได้โพสต์รูปคู่กับสามีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะจ๊ะ
แคปชั่นว่ามาเตรียมความพร้อมก่อนการมีเบบีกันจ้ะ

มีมารยาทบอกกล่าวกันก่อนด้วยแบบนี้นะคะจะมีเบบี
คือจริงเขาไม่ต้องบอกก็ได้นะมันเรื่องของเขาแต่พวกเราก็อยากรู้ไง
ใช่ค่ะดูจากหน้าคุณสามีก็น่าจะพอรู้ผลนะคะ
ยิ้มแฉ่งเลยจ้าตามดูได้
ใช่อยู่ด้วยกันบ่อยไงเธอนี่ไงน่ารัก
เขาก็ต้องมีการเตรียมตรงเตรียมตัวกันหน่อยนะคะ
รถเมย์นะคะอโลฮาชาแนลเออเดี๋ยวตามไปดูกันแล้วก็คลิปวิดีโอดังกล่าวนะ
รถเมย์เนี่ยคุณสามีก็ได้เข้าไปปรึกษาเรื่องการวางแผนมีลูกนี่แหละ
ว่ามีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ
มีเรามีคลิปมาฝากด้วยนะจ๊ะไปชมกันเลยค่ะ
เรียกว่าวันนี้เราได้ข้อมูลพื้นฐานของชีวิตแล้ว
ชอบมีคนถามเรื่องเบบีไงเราก็มาปรึกษาพี่หมอแล้วนะ
ดังนั้นก็รอดูตอนต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร
ก็มีการแบบว่าเจาะลงเจาะเลือดกันนะคะตรวจความพร้อมของร่างกายสักนิดนึงนะคะ
แต่ว่าแม้สุขภาพจะแข็งแรงดีแบบนี้
ไม่รู้ว่าวางแผนปั๊มทายาททันทีเลยหรือเปล่านะ
ยังไงเดี๋ยวรอทั้งคู่มาเฉลยละกัน
อันนี้อาจจะเป็นการทริปการแบบเตรียมพร้อมอะไรอย่างนี้ดูว่าเธอแข็งแรงหรือเปล่า